ข่าวนี้กันไปแล้วแต่เราจะตามความคืบหน้าให้นะคะ
กรณีที่ชาวจังหวัดสมุทรปราการนะคะไปซื้อขนมจีบครับ
จากแม่ค้าเร่ที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนขายเนี่ยค่ะ
กินขนมจีบนี้เข้าไปท้องเสียอย่างรุนแรงยี่สิบคนนะคะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยอายุหกสิบหกปีครับ
ก่อนหน้านี้ก็พยายามตามหาตัวแม่ค้าเร่คนนี้เจอตัวแล้วนะคะ
ตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามันมีปัญหาคืออยู่ที่ตัวน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มขนมจีบน้ำจิ้มของขนมจีบมันมีสารพิษอยู่
แล้วก็เจอต้นตอนแหล่งผลิตของขนมจีบนี้แล้วนะคะ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเศร้าครับ
วันนี้ได้คุยกับแม่ค้าเร่ขายขนมจีบด้วยค่ะเดี๋ยวค่อยไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ดู
มาดูกรณีของผู้เสียชีวิตกันก่อนนะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนางธนูช้างผู้พงางามอายุหกสิบหกปีค่ะ
ญาติได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดหนองปลือตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
นี่คือผู้เสียชีวิตแต่คนที่เขาท้องเสียก็ยี่สิบกว่าคนนะ
ก็คือในพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการคือท้องเสียรุนแรงมาก
ในงานศพเนี่ยค่ะญาติต้องประคองสามีของผู้เสียชีวิตอายุเจ็ดสิบสามแล้วนะคะ
นายประเสริฐอ้นเจริญ คือสามีของผู้เสียชีวิตมีอาการอ่อนเพลียมาก
เพราะว่าป่วยด้วยอาการเดียวกันท้องเสียเหมือนกัน คือกินขนมจีบพร้อม
ถูกต้องท้องเสียเหมือนกันยังอ่อนเพลียอยู่เลยแต่ตัวสามีเนี่ยยังพอไหว
ภรรยาเสียชีวิตเพราะว่าต้องขอคุณหมอเลยนะสามีบอกขอคุณหมอออกจากโรงพยาบาลมาก่อน
มาร่วมงานศพเพราะว่าอยากจะเห็นหน้าภรรยาเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยค่ะ
คือยังไงก็ต้องขอมา ใช่ โอ้โห นายประเสริฐเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ช่วงบ่ายพฤหัสบดีที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา ตัวเองกับภรรยาไปเก็บผักที่แปลงผักค่ะ
ครับแล้วก็มีแม่ค้าขี่รถจักรยานยนต์มาเร่ขายของกินก็ใส่อยู่ในถุงหูฮิ้วนะคะ
ภรรยาซื้อขนมจีบมากินที่บ้าน แบ่งให้ลูกหลานกินกันหลายคนเลยค่ะ
มีลูกสาวอีกคนนึงที่ไม่ได้กินบ้านนี้ท้องเสียไปหกคนอะ
พอตกดึกเนี่ยนะคะทุกคนที่กินขนมจีบเริ่มมีอาการถ่ายเหลวตลอดเวลา
หลานสาวอายุสิบสามมีอาการเวียนหัวอาเจียนร่วมด้วยแต่ต้องรอให้ถึงเช้า
ถึงจะไปโรงพยาบาลได้เพราะติดช่วงเคอร์ฟิลล์
พอรุ่งเช้าแปดพฤษภาคมไปโรงพยาบาลค่ะ
คุณหมอฉีดยาให้พักดูอาการประมาณหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็บอกว่าอาการแบบนี้มันคืออาหารเป็นพิษ
พอตรวจรักษาก็อนุญาตให้กลับไปพักที่บ้านได้แต่คุณหมอก็ย้ำว่า
ห้ามกินยาหยุดถ่ายนะคือต้องถ่ายออกมาให้หมด
เชื้อมันจะได้หมด พอกลับมาบ้านนะคะอาการก็เริ่มดีขึ้น
แต่ดีขึ้นนิดหน่อยยังถ่ายเหลวกันอยู่ถ่ายเหลวกันจนถึงขั้น
ต้องใส่ผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่อะค่ะ พออีกวันนึงอาการก็ไม่ดีขึ้น
ลูกสาวมาเห็นว่าแม่ฟุบหมดสติก็รีบโทรแจ้งกู้ชีพกู้ภัยให้มาช่วย
นายประเสริฐเองมารู้อีกทีก็คือช่วงบ่ายลูกสาวโทรมาบอกว่าแม่เสียชีวิต
ผลชนสูตรเบื้องต้นก็คือหัวใจล้มเหลว
ครับ เป็นในช่วงกลางคืน เป็นกลางคืน อาการเป็นไงครับ การมัน ไหลเฉยๆถ่ายเฉยๆเลย ถ่ายปูดเลยเป็นน้ำไปเลยเออ ถ่ายปุ๊บเลย คุณป้าเขากินไปเยอะไหม เขากินก่อนแล้วก็ถึงเหลือให้ผมมา

แต่เราไม่เคยเห็นแม่ค้าเจ้านี้เข้ามาขายนะ

เป็นหลานสาวเนี่ยค่ะบอกว่าตัวเองกินขนมจีบไปสามลูก

พอดึกนะคะปวดท้องแบบรุนแรงมาก
อาเจียนด้วยถ่ายเหลวด้วยจนทนไม่ไหว
ต้องไปหาหมอเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ
มันผิดเพี้ยนตรงที่ว่าตอนแรกหนูกินสองลูกหนูไม่ใส่น้ำจิ้มแล้วหนูมากินอีกลูกนึงหนูลองใส่น้ำจิ้มดูอะค่ะ แล้วรสชาติน้ำจิ้มมันออกเปรี้ยวๆขมๆอะค่ะหมอเขาบอกว่า

ก็ยังปวดท้องอยู่ค่ะ อืม
ด้านลูกสาวของผู้เสียชีวิตค่ะ
นางสาวอรุณีอ้นเจริญอายุสามสิบแปดปี
ก็เล่าให้ฟังว่าคนในบ้านหกคนนะคะ
ที่กินขนมจีบที่ซื้อจากแม่ค้าคนนี้
แต่ก็ไม่รู้ว่าแม่ค้าคนนี้ไปรับขนมจีบมาจากไหน
หลังเกิดเรื่องก็มีเพื่อนบ้านที่ซื้อขนมจีบ

อาการคือท้องเสียอาเจียนนะคะ
นี่คือขนมจีบที่ที่ว่านี้นะคะ

เพื่อนบ้านบอกว่าวันนั้นน่ะ
แม่ค้าคนนี้เป็นคนเดียวเลยที่เข้าไปขายของในซอยแปลงผัก
เพื่อนบ้านก็เอาขนมจีบที่กินไม่หมด
เอามาให้เป็นตัวอย่างให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ

ญาติของผู้ป่วยรายหนึ่งเก็บน้ำจิ้มไปให้คุณหมอตรวจเลยนะ
ผลปรากฏว่า มีสารอันตรายร้ายแรงผสมอยู่ในน้ำจิ้มเนี่ยค่ะ
นี่น้ำจิ้ม ใช้คำว่าสารอันตรายร้ายแรง สารอันตรายเลยเหรอ โอ้โห
ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามตัวแม่ค้าที่ขายขนมจีบมาสอบถามความจริงนะคะ

ในท้องแล้วก็ถ่ายท้องโดยที่ไม่รู้ตัวมันไหลออกมาเอง
หลานก็สองสามรูปเหมือนกันแต่ว่าเขาแข็งแรง
แต่ยายธาตุอ่อนแล้วก็มีท่อ

อ่าแกมีอาการไหม

ถ้าเป็นแค่บ้านเราเราก็ว่าเป็นจากอาหารบ้านเรา
แต่ทีนี้พอถามข่าวข้างบ้าน
ทุกคนที่ซื้อขนมจีบมาเป็นหมดทุกคน
มีน้องคนนึงบ้านเขามีตังค์หน่อย
เขาก็ไปเช็คมาแล้วเอาน้ำจิ้มไปตรวจแล้ว
เขาก็บอกว่ามีสารมีสารร้ายแรงอยู่ในน้ำจิ้ม

ก็ให้เขาทบทวนตัวเองก่อนว่ารับยังไงมายังไง
ค้างบ้างไหม ทบทวนก่อนแล้วค่อยจะตอบออกมา
ก็เขาก็มาเป็นครั้งแรกนะคะเจ้านี้ไม่

เขาเข้ามาขายที่นี่เสร็จแล้วเขาก็ออกไปขายทางนู้นต่อนะ
แต่เขาเข้ามาสองวันวันพฤหัสกับวันศุกร์
แต่วันศุกร์เขาไม่ได้เข้ามาที่นี่แล้วที่นี่ไม่ได้ทำผักแล้วค่ะ
เด็กเป็นคนทานกันแล้วนี่ก็ทานไปกล่องนึงทานไปลูกเดียว
แล้วก็แฟนก็ทานไปลูกหนึ่งแล้วก็แม่ทานไปสี่ลูกค่ะ

ก็เช้าวันศุกร์ก็ท้องเสียค่ะแล้วก็มีไข้ขึ้น
เป็นของแบบก็ใหม่นั่นแหละ
ก็ถ้านั่นมันก็ต้องเป็นแบบเป็นยางมั่งมีกลิ่นอะไรอย่างนี้มั่งไม่เป็น
แล้วพี่ใช้ได้ราดน้ำจิ้มไหม อืมจิ้มน้ำจิ้มด้วย ราดอะ ใช่อะ
แล้วก็มาคุยกันตอนเย็นแล้วจนแบบคนงานก็มาบอกว่า
เนี่ยถ้าเป็นขนมจีบจริงนะคนงานบ่อนู้นจะต้องเป็นด้วย
แล้วก็แบบมาเจอกันอีกกับเพื่อนก็บอกว่าเออเนี่ยเขาก็เป็นด้วยเหมือนกัน
อืมเราก็เจอตัวแม่ค้าเร่ที่ขายขนมจีบแล้วนะคะ
ชื่อว่านางสาวมิ้นอายุยี่สิบเก้าปีแต่ว่าก่อนที่เราจะให้ไปฟัง
ไปฟังเสียงของแม่ค้าเนี่ยนะยังอยู่ที่งานศพกันก่อน
เพราะว่าลูกสาวของผู้เสียชีวิตเขาบอกแบบนี้ค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยพ่อของนางสาวมิ้นแม่ค้าเร่ที่ขายขนมจีบนะคะ ครับ
กับญาติญาติไปที่วัด ไปจุดทูบไหว้ศพผู้เสียชีวิต
ก็คือเหมือนกับว่าตั้งใจจะไปขอขมาอะไรแบบนี้แหละ

แต่ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่ามันแปลกตรงนี้ค่ะครับ
ทำไมจุดทูปปักหัวลงกระถางผิดจากคนปกติที่เขาทำกัน
นี่นะคะ นี่แบบนี้
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงปักทูบ
ไม่เหมือนกับคนอื่นที่เขาปักทูบอะค่ะ
ปักทูปกลับด้านเห็นมั้ยคะ
เราเลยและทำไม่ดีใส่หน้าศพเราอีก
ก็คือเห็นน่าจะเป็นพี่ชายเขาหรือเปล่าไม่รู้ก็คือญาติเห็นว่าเขาจุดทูปแล้วเขาก็ปักทิ่มลง จุดทูปเสร็จแล้วก็ทิ่มลงกระถาง ก็คือมันไม่ใช่
ขอเข้ามาไงก็เลยไม่รู้มันเป็นคือการอะไรอะ
ถ้าจะมาขอเข้ามาจุดทูปเฉยก็ได้
แต่ทำไมคือจะต้องจุดทูปเสร็จแล้วก็ทิ้มลง

ใช่ เราก็เคืองนะ
เครื่องอยู่แล้วมันก็ไม่ดีกับวิญญาณแม่เราด้วย
ทำแม่เราตายแล้วมาทำอะไรต่อหน้าแม่เราอย่างนี้
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็เลยกังวลใจว่าการทำแบบนี้คืออะไร

เพราะว่ามันต้องไปถามคนปัก
เขาปักผิดหรือว่าเขาคิดอะไรอยู่หรืออะไรยังไงเราก็ไม่รู้

ทีนี้ค่ะตัวแม่ค้าขายขนมจีบค่ะ
นางสาวมิ้นอายุยี่สิบเก้าปี
ก็บอกว่าได้ไปเข้าพบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดแล้วนะคะ
แม่ค้าคนนี้บอกว่าเขาเนี่ยไปรับขนมจีบ
จากร้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลเกาะไร่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วก็ตระเวนขายตามสถานที่ต่าง
รวมถึงแถวบ่อผัก บ่อปลาในพื้นที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนี้ด้วย
วันเกิดเหตุเนี่ยก็ไปรับขนมจีบมาขายตั้งแต่หกโมงครึ่งตอนเช้าอะนะคะ
รับมาสิบห้ากล่องแล้วเขาก็แพ็คมาให้เป็นอย่างดี
วันนั้นขายหมดเลยขายหมดตั้งแต่ก่อนเที่ยง
ปกติก็คือไม่เคยมีปัญหาเรื่องของอาหารที่ไปรับมาขายแล้วมันเหลือตกค้างค้างคืน
ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเหตุการณ์เนี้ยขนมจีบที่เป็นปัญหาเนี่ย
ก็รับมาหกโมงครึ่งขายหมดตั้งแต่ก่อนเที่ยง
เขาก็ไม่รู้ว่าขนมจีบมันมีสารพิษอะไร
ค่ะพี่รับมาสดๆแล้วก็ขาย ไปรับตอนไหน รับตอนหกโมงครึ่งค่ะ ตอนเช้า
ใช่ค่ะ น้ำจิ้มนี่คือมันมาพร้อมกัน

เขาทำมาเป็นชุดให้เลยค่ะเราไม่ได้สัมผัสข้างในเลยค่ะ
เขาจะแพ็คใส่กล่องมาให้เราเสร็จ ช่วงที่ไปขายที่หนองปลือประมาณกี่โมง
ครับ ประมาณสิบโมง สิบเอ็ดโมงประมาณ ใช่ ประเด็นเนี่ยหนูเพิ่งจะทราบข่าวเหมือนกันหนูยังตกใจอยู่เลยก็คืออยากจะขอโทษเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นขอโทษญาติผู้เสียชีวิตขอโทษคนที่เข้าโรงพยาบาล ประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะ นี้เราเครียดไหมครับตอนนี้
แม่ค้าเร่คนนี้ก็เลยบอกว่าตอนนี้ตัวเองก็เครียดมากนะคะ
แล้วก็ตกใจมากที่มีคนเสียชีวิตด้วย
อยากจะขอโทษไปถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลย
ตัวเธอเองก็เคยลองกินขนมจีบที่เอามาขายนะคะ
เธอบอกว่าเธอก็ไม่เคยเป็นอะไร
ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสาเหตุให้มันชัดเจนให้มันกระจ่างเหมือนกัน
ตัวเธอเองก็ไม่อยากตกเป็นจำเลยของสังคม
ทีมข่าวก็เลยเดินทางไปพบกับแม่ค้าขายส่งถึงที่บ้านเลยค่ะ

สถานที่ที่ผลิตขนมจีบเนี่ยค่ะ
บอกว่าทำขนมจีบไก่ขายส่งแบบนี้สองสามปีแล้ว
แม่ค้าที่ชื่อมิ้น ก็มาซื้อของเธอแล้วเอาไปขายต่อเป็นประจำ อืม
ครั้งล่าสุดทำส่งขายให้ก็คือวันพุธที่หกพฤษภาคม
รอบหกโมงเช้ามีสิบกล่อง

รอบแปดโมงเช้ามิ้นโทรศัพท์มาสั่งเพิ่มอีกห้ากล่อง

ไม่ได้ทำขนมจีบส่งขายเพราะไม่สบาย
แต่คนที่เขาซื้อเอาไปกินแล้วเขาท้องเสียเขาบอกว่าเขาซื้อวันที่เจ็ดนะคะ
แต่ส่งไปก็คือเมื่อวันที่หกค่ะใช่เขาบอกว่าเขาซื้อวันที่เจ็ดแต่คนทำอะ
เขาบอกว่าวันที่เจ็ดเขาไม่ได้ทำด้วยซ้ำ ก็คือเขาบอกว่ามิ้นท์เนี่ยมารับไปวันที่หก
ใช่ แต่มิ้นบอกว่าขนมจีบไม่ได้ค้างคืนนะ โอ้โห มิ้นบอกว่ามิ้นไปรับมาแล้วขายเลย
มาตอนเช้าขายหมดตั้งแต่ก่อนเที่ยงเออนี่ไงประเด็นมาอยู่ตรงนี้ด้วย มันไม่ตรงกันแล้ว
ใช่ เนี่ยค่ะ คนที่ทำขนมจีบขายเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำขนมจีบขายเว้นวันที่เจ็ดกับวันที่
ไม่ได้ทำนะคะทำอีกทีคือวันที่เก้าวันเสาร์ที่เก้ามิ้นท์ก็มาขอสั่งให้ทำ
ส่วนคำถามที่ว่าแล้วน้ำจิ้มที่บอกว่ามีสารอันตรายปนเปื้อนอยู่เนี่ย น้ำจิ้มกับขนมจีบคือจากที่เดียวกันเลยไหม อืม ครับ
คนทำขนมจีบคนนี้บอกว่าน้ำจิ้มกับขนมจีบก็เธอทำหมดเลยจากที่เดียวกันมีเป็นชุด
น้ำจิ้มเป็นสูตรที่เธอทำเอง ส่วนผสมหาได้จากร้านค้าทั่วไป
ยืนยันว่าตัวขนมจีบอะก็ไม่ได้ใส่สารกันบูด น้ำจิ้มก็ไม่ได้ใส่สารกันบูด
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน
แต่อันนี้เราไม่ได้ใส่สารกันบูด ทำวันต่อวัน ทำวันต่อวัน
ก็ทำเนี่ยเนี่ยทำบ่ายอย่างเงี้ยนะเย็นเนี่ยแล้วทำแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้ห่อห่อ หมักห่อวันต่อวัน
แล้วพอลาตีสามครึ่งตีสี่แล้วก็ออกมา แล้วเราค่อยนึ่ง
นึ่งเสร็จแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นแล้วก็สัดใส่กล่อง
สำหรับแม่ค้าคนนี้เนี่ยเขามารับประจำไหมคะ?
ทุกวันเราทำตอนเย็นน้ำจิ้มกันนะ แล้วเราก็ ปั่นพริกใส่แค่นั้นแหละ
เราไม่คิดยังไงเพราะว่าเราบริสุทธิ์ใจใช่ไหมถ้า
ถ้าไม่งั้นก็ตายกันหมดแล้วสิในหมู่บ้านเนี่ยที่เขากินกันเนี่ยใช่ไหม
ดังนั้นช่วงเวลาตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ
ตำรวจต้องไปไล่แล้วล่ะใช่ค่ะว่าเอาเป็นว่าทางแม่ค้าขายส่งเนี่ย
เขาบอกว่าเขาขายวันที่หกวันที่หกช่วงเช้าใช่ไหม
มีหกโมงเช้ากับแปดโมงเช้า
นี่แหละเป็นคนซื้อเอาไปขาย

ซึ่งทางทางคนที่กินเนี่ยแล้วท้องเสียแล้วก็เสียชีวิตด้วยเข้าโรงพยาบาลด้วยเนี่ย

วันที่เจ็ดแล้วก็กินตอนเย็นวันที่เจ็ดเช้าวันที่แปดไปโรงพยาบาล ถ้าอย่างนั้นตำรวจต้องไปถามมิ้นอีกทีหนึ่ง ว่าตกลงซื้อมาวันไหนแล้วเอาไปขายวันไหน วันมันตรงกันหรือเปล่าวันใช่ อืม
ซื้อวันขายแล้ววันที่ถึงมือลูกค้า
เพราะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะถ้ามันข้ามคืนบางทีมันเป็นปัญหาด้วยไง
เพราะแม่ค้าที่ขายส่งเขาบอกเขาไม่ใส่สารกันบูดไง
ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมีเรื่องของของสงฆ์ของเสียหรืออะไรยังไงเกิดจากอะไร
ใช่ค่ะล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเซา
ก็ไปเก็บตัวอย่างนะคะไปที่บ้านของแม่ค้าที่ทำขนมจีบขายอะค่ะครับ
แล้วก็ดูหมดเลยทั้งตัวขนมจีบทั้งตัวน้ำจิ้มนะคะ
ส่วนที่บอกว่ามีการตรวจสอบน้ำจิ้มแล้วว่ามีสารอันตรายปนเปื้อน
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบแบบชัดอีกทีว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะคะ
เรื่องต้นตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งความเอาผิดอะไรกันด้วย
ก็คงต้องรอหลักฐานก่อนนั่นแหละนะครับว่ามันมาจากตรงไหนอะไรยังไง
สำหรับสิ่งที่ทำให้คนท้องเสียจนเข้าโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิต ค่ะ